โอ้โหเราอยู่กับผู้สมัครคนสำคัญอีกคนนะครับ
ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับจากพรรคประชาธิปัตย์ครับ

ดรเอฮะ สวัสดีครับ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
นี่ทีมงานครับ ประชาธิปัตย์ส่งสกครบหมดเลยไหมฮะ ห้าสิบคนห้าสิบเกตห้าสิบ
คนห้าสิบเขตพร้อมหนึ่งผู้ว่าพร้อมครับ
เอาอย่างนี้สัญญากันไว้ก่อนเดี๋ยวยังไงสมัครกันเสร็จได้เบอร์
เราคงได้คุยกันอีกหลายครั้งหลายหลายหนนะครับ
สั้นตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดรเอไปได้เบอร์ไม่ทันนี่โทษ เราอีก นโยบายสำคัญคืออะไรฮะ เราเราจะแย่เราจะแย่ นโยบายสำคัญก็คือเปลี่ยน
รุงเทพ ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วครับ โฟกัสมุ่งเปลี่ยนชีวิตคนกรุงเทพให้ดีขึ้น และโฟกัสเปลี่ยนเมืองหยุดปัญหาซ้ำซากให้มันจบในรุ่นเราสักทีหนึ่ง โฟกัส ส่วนการเปลี่ยนชีวิตคนสามเรื่อง อ่า อ่า

กทมมีงบอยู่แล้ว ปัจจุบันมี สองพัน ชุมชน อัดฉีดเงินลงสู่ชุมชนเลย ไม่ให้ฟรีเอางานมาแลกเงินนะครับ ครับ ทำแบบรัฐบาลได้เลย
จ้างงานในชุมชนเท่านั้นไม่พอกรุงเทพเป็นผู้ซื้อรายใหญ่
ชุดนักศึกษาชุดนักเรียนก็ก็ซื้อ นะครับอาหารก็ซื้อครับ
แต่ไปจ้างอุตสาหกรรม นะครับเพราะงั้นตรงนี้ให้ชาวบ้านเขาได้ทำ อืม
เพราะงั้นนี่ถือว่าชนะสองต่อเลยคือชาวบ้านได้งาน
กรุงเทพก็ได้การสนับสนุนนะครับเอางานมาแลกเงินอ่า
ไอ้ตรงนี้ทำได้ทันที เพราะเราก็ต้องทำอยู่ทุกวันอยู่แล้ว นะครับอืมครับ
ดรเอ๊เปิดตัวมาแล้วก็เดินหน้าหาเสียงมาเนี่ยรวมแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ย

โอ้โหตั้งแต่วันที่สิบสาม ธันวาพี่อุ๋ยอืม

สัมผัสกับการเมืองไทยเป็นยังไงจาก
ชีวิตนักวิชาการมาเป็นเนี่ยฮะ ครับ

โหดได้ยังไงรับน้องแรงแรง โอ้โหโหดสุด บางคนบางคนบอก

สงสัยจะรู้จักประวัติตัวเองไม่ดีพอหรือยังไงเลย
ต้องยอมรับ ว่า ว่ายอมรับว่า ทรัพย์สง ทรัพย์สินอะไรตรงนี้ทำยังไง

แต่ว่าเราต้องทนให้ได้นะครับ พี่พร้อม ท้อไหม
เพราะว่าก็ บอกว่า ไม่ท้อเพราะอยากจะเป็นตัวอย่างแก่น้องๆรุ่นใหม่ๆไม่ท้อไม่ท้อนะ
ที่เขาพร้อมกว่าเราเก่งกว่าเรา ก็ได้กล้าออกมา อืม
เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังบอกว่าต้องไปแล้ว
ท่านรองแต้มบอกไม่ได้แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ